รวบบังฟิศคดีฆ่าฝังดินซุกขอนแก่นสมุนสารภาพ
เราเคยสงสัยไหมเวลาตอนเราดูในข่าวตกลงยิงที่ไหน
ยิงในสวนหรือว่ายิงบนรถหรือยิงที่ไหน
เขาบอกว่ายิงบนรถฮะ ยิงบนรถแล้วเดี๋ยวผมจะไล่เลียงความโหดของกลุ่มคนร้ายให้คุณผู้ชมได้รับทราบ
ย้อนไปดูเมื่อทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษ คุมตัวนายสุริยาเริงสมุทรหรือว่าบังฟิตมาที่สนามบินกระบี่
โดยใช้รถตำรวจไปรับตัวจากเครื่องบินแล้วก็ไปที่สภเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับ
พลตำรวจเอกสุชาติแถลงบอกว่าบังฟิศเนี่ยติดต่อเข้ามอบตัว
แล้วก็มามอบตัวที่หน้าโรงเรียนชุมชนหนองเรือ
นี่เป็นภาพตอนที่นำตัวบังฟิศมาจากขอนแก่นนะคะ ใช่
ด้วยเครื่องบินนะคะก็มาลงที่สนามบินกระบี่
ใช่ครับนี่แหละครับสวมเสื้ออย่างที่เห็นเมื่อกี้เลย
กางเกงยีนขาสั้นเสื้อยืดสีเหลือง
ตอนนั้นเขาไปยืนรอมอบตัวอยู่นะครับซึ่งบังฟิศรับสารภาพว่า
ยิงเสียสุชาติสามนัด แล้วพี่ชายคือนายสุรชัยเริงสมุทรหรือบังกิบหลี
ยิงอีกสามนัดนะฮะแล้วให้พักพวกที่รู้จักกันเนี่ย
ตามมาช่วยขุดหลุมแล้วก็ฝังศพครับ ซึ่งตำรวจเนี่ย
ยังตามไล่ล่าทั้งบังกิบหลีและนายสุริยนต์เริงสมุทรหรือว่าบังหนี
สองคนนี้เป็นพี่ชายแท้ของบังฟิศคนนี้แหละ
ที่ยังแยกย้ายกันหลบหนีอยู่ครับฟังท่านรองผบตรหน่อยฮะ
เขายอมรับว่าเขาเป็นผู้ที่ลงมือยิงจำนวนสามนัดด้วยตัวเองนะครับ
แล้วก็มี ผู้ต้องหาอีกคนนึง นะครับ
คือนาย สุรชัย ครับ ยิงอีกสามนัด
มันอาจจะไม่ถึงยี่สิบหรอกครับคงประมาณ ร่วมร่วมสิบ
ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยตอนนี้น่าจะเหลืออีก
ตอนนี้ก็ทยอยออกหมายจับ ตามพยานหลักฐานที่
เหลืออีกสองหรือสองหรือสามคน สองหมายสองหมาย

แม่ แต่ท่านแถลงไม่สุด ไม่สุดคือท่านไม่ยอมบอก
ผมไม่เชื่อหรอกว่าตำรวจไม่ถามบังฟิศว่าทำเพราะอะไร
แรงจูงใจในการทำเนี่ยเรื่องอะไร ท่านยังอุบเอาไว้ฮะ
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่ครับ
จับตัวนายอาลีฟช่างเรือหรือว่าบังลิฟต์อายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับที่ร่วมกันก่อเหตุกับบังฟิศมาสอบปากคำที่สภ.อ่าวนางคนนี้ฮะ
ซึ่งตำรวจจับได้ขณะหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านคนสนิทในหมู่บ้านนาไทยตะบนอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
เบื้องต้นจากการสอบปากคำนะครับ นายอาลีฟหรือบังลิฟเนี่ยนะฮะ
รับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุมาตั้งแต่ต้น โดยหลังจากคุมตัวเสียสุชาติขึ้นรถไปที่สวนยางพาราแล้ว
คุณผู้ชมฟังดูนะ บังฟิศเนี่ยผลักเสียสุชาติเข้าไปนั่งที่เบาะหลังของรถครับแล้วก็ใช้ปืน
ไม่ถูกเสียสุชาติแสดงว่ามันถูกบ้างสิ และจะทรมานแค่ไหนเพราะยังไม่ได้เสียชีวิต
ในทันที จากนั้นบังกิบหลีคว้าปืนจากน้องชายมากระหน่ำยิงเสียสุชาติ
เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงสามนัดครับ จนเสียสุชาติเสียชีวิตที่เบาะหลัง
ของรถเก๋งแล้วจึงรีบขุดหลุมฝังศพเสียสุชาติโดยซื้อน้ำกดนะครับ
มาราดแล้วก็นำรถเก๋งของเสียสุชาติเนี่ย ไปใส่ในหลุมที่ขุดเอาไว้
แล้วก็เผาแล้วฝังอำพลางในสวน จากการตรวจสอบประวัติของบังลิฟครับ
ปรากฏว่าเคยต้องโทษคดีจำหน่ายยาเสพติดและเพิ่งพ้นโทษมาได้เกือบเกือบ
ปีแล้วจนมาร่วมกันก่อเหตุฆ่าเสียสุชาติครับ
นอกจากนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะยังสังเกตเห็นข้อมือของบังลิฟ
คือมีด้ายครับคุณผู้ชมเป็นด้ายสีขาวผูกอยู่แล้วมันไปคล้ายกับด้ายที่ข้อมือขวา
ของบังตั้ม หนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ร่วมกันก่อเหตุ
ที่ถูกควบคุมตัวได้ในรีสอร์ทนะฮะ ในรีสอร์ทที่อำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
เราวงเอาไว้ให้มันอาจจะเล็กหน่อยแต่นักข่าวตาดีจริง
ช่างสังเกตจริงๆนะครับ รวมถึงบังฟิศ
บังฟิศก็มีด้ายลักษณะเดียวกันเนี่ยผูกที่ข้อมือขวาด้วย
แต่ตำรวจให้ข้อมูลจากพยานปากสำคัญ
บอกว่าหลังก่อเหตุบังฟิศกับคนที่ร่วมกันก่อเหตุนะครับ
อันนี้เป็นตำรวจให้ให้ข้อมูลนะตำรวจให้ข้อมูลบอกว่า
ค่ะ ทำพิธีสะกดวิญญาณ
แล้วก็ผูกข้อมือเอาไว้ด้วยกันแบบนี้นี่แบบนี้นะฮะ
เอาโดยสรุปครับคุณผู้ชมครับคดีนี้พนักงานสอบสวนออก
หมายจับผู้ต้องหาห้าคนด้วยกันแต่ยังเหลือที่หลบหนีอยู่สองคน
สรุปนะนายสุรชัยหรือบังกิบหลียังหนีนะ
นายสุริยาหรือบังฟิศมอบตัว นายสุริยันหรือบังหนี
คนนี้ชื่อหนีแล้วก็ยังหนีอยู่นายสุวิทย์หรือบังสันเข้า
มอบตัวเป็นคนแรกตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคมจำได้ไหมนะฮะ
ที่บอกโดนตำรวจบังคับแล้วก็บอกว่ามาแก้ต่างเอาภายหลัง
นะฮะบอกว่าที่พูดไปเนี่ยไม่เป็นความจริงส่วนคนสุดท้ายคือ
นายอาลิฟต์หรือว่าบังลิฟต์เมื่อกี้ที่ผมอ่านไป
ตำรวจจับตัวได้เมื่อวานนี้นอกจากนี้ครับตำรวจได้บุกไปจับบังตั้ม
ญาติของบังฟิศได้ที่รีสอร์ทที่อำเภอกเกาะลันตาน่ะ
ซึ่งมีข้อมูลว่าคนนี้เนี่ย ก็รู้เห็นกับการฆ่าเสียสุชาติ
แต่บางตั้มเนี่ยไม่ได้ถูกอ อกหมายจับครับ Nang.
รวมถึงมีพยานที่เข้ามอบตัวอีกห้าคนนะครับ
ก็คือคนเลี้ยงวัวคนขับรถแบ็คโฮสีแดงนายเมธนายบาสแล้วก็นายรุธ
ซึ่งถูกบังฟิศเนี่ยเรียกให้มาช่วย
โดยไม่ได้มีส่วนร่วมในการสังหารเสียสุชาติ
ตำรวจจึงกันตัวไว้เป็นพยาน
ก็ยังอยากรู้อยู่นะ ว่ามูลเหตุจูงใจจริงๆแล้วเนี่ย อืม
ว่ามันมาจากสาเหตุอะไร ถึงต้องฆ่าโหดเสียสุชาติ ค่ะ

คือก่อนหน้านี้บอกว่าค่าล้างหนี้จำนวนเงินสามแสนบาทจริงหรือเปล่า